ถ้าไปขายแถวนนทบุรีคุณผู้ชม อ๋อ

ป้าต้อยเข็นรถเข็นขายขนมใส่ไส้อยู่

ชื่อจริงคือนายสมชายยุ่นสุนนะครับ

ทำไมปิดตำนานแกเลิกขายเหรอหรือยังไง

คุณผู้ชมครับภาพนี้อาจจะเป็นภาพสุดท้ายแล้ว

แล้วก็ทาหน้าขาวแบบนี้ฮะ
แต่คุณผู้ชมเมื่อวันศุกร์เนี่ย
ระหว่างที่ป้าต้อยแกเข็นขายขนมใส่ไส้อยู่

ชนอย่างแรงจนป้าต้อยเสียชีวิตไปครับ

จังหวะตอนที่เข็นย้อนสอนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อุ้ยอยู่กลางถนนเลยอะ
ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วในการเขียนย้อนสอนแบบนี้

ว่าตอนนั้นเนี่ยป้าต้อยแกกำลังจะกลับห้องพัก

โดยงานสวดพระอภิษฐรรมศพของป้าต้อยเนี่ย

แล้วก็มีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

ฟังเรื่องราวของป้าต้อยจากปากของเจ้าอาวาสวัดนครอินทร์หน่อย
อย่างพระครูวินัยทรเจริญครับ
เจ้าอาวาสท่านเปิดเผยว่าป้าต้อยเนี่ยแกชอบทำบุญนะ
เวลาที่วัดมีงานบุญเนี่ยป้าต้อยจะมาช่วยเหลือไม่เคยขาดเลย
เพราะก่อนจะไปเช่าบ้านอยู่เนี่ยป้าต้อยก็มาอาศัยนอนอยู่วัดนี่แหละ

แล้วเมื่อสี่สิงหาคมคุณผู้ชมตอนเช้านะ

ต้อยแกยังมาหาเจ้าอาวาสที่กุฏิอยู่เลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
บอกว่าจะขอรำถวายในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเจ้าอาวาสนี่แหละ
ในวันที่ หก สิงหาคมนี้คือเดิมทีจะกำหนดมารำวันนี้เลย หก สิงหาคม อืม
หลวงพ่อก็บอกป้าต้อยไปบอกว่าจะรำก็รำให้รำสิบนาทีนะ

อ่า เหมือนมาซ้อมรำให้ดูก่อน ให้มาตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งเลยจะให้รำก่อนใครเพื่อนเลย ครับ
แต่ต้องมารำให้ดูก่อนนี่ป้าต้อยก็เลยหยิบชฎามาสวมแล้วก็รำแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะเอาอย่างนี้เลยนะอ่าโชว์เลย ไปเข้าห้างมาใส่ เข้าห้างมาใส่ครับ ตั้งการด้วยนะ

แล้วก็มีโยมต้อยนี่แหละให้โยมต้อยรำก่อนเลย

แต่ที่พิเศษคือท่านเจ้าอาวาสเห็นว่าป้าต้อยเอ๊ะดูอารมณ์ดีผิดปกติ
แต่งหน้าแต่งตามาอย่างดีเตรียมชะดาหัวม้ามาใส่ตอนรำด้วย
ก็เนี่ยคือเขาจะมีโซโลแกนใช่ไหมชะดาม้าหน้าต้องขาว
เป็นแบบนี้ ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่นึกเหมือนกันว่า
จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอโยมต้อยหรือว่าป้าต้อย
ที่ขายขนมใส่ไส้ยังไงก็ตามแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
มีคนเคยเจอนะนี่แฟนรายการของเราเนี่ยคุณสจีเนี่ย
สงสารป้าต้อยนางขยันมากเห็นแกมาตั้งนาน
ไปสู่สุขตินะคะเคยเป็นห่วงกลัวรถจะชนแก
นี่นะครับขอบคุณมากที่ช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับ